สวัสดีค่ะมาอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ตลอด แปด เดือนที่ผ่านมานะคะ เราต้องใช้ชีวิตกับความหวาดระแวงกันมาโดยตลอดเลย
และเสียชีวิตอีกมากกว่าแปดแสนราย
โดยประเทศที่น่าจับตามากเป็นพิเศษในเวลานี้นะคะก็คือเกาหลีใต้
ที่มีการติดเชื้อกลับมาอีกครั้งแบบเต็มกำลังค่ะ
เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ มีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่สูงถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะ
ซึ่งนับเป็นการติดเชื้อรายใหม่ประจำวันสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมเลย
รวมแล้วตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย รายค่ะ
บอกเป็นในได้นะคะว่าการแพร่ระบาดภายในประเทศยังไม่มีสัญญาณการชะลอตัวค่ะ
ซึ่งรองรัฐมนตรีสาธารณสุขคิมกังลิฟต์นะคะก็ยอมรับค่ะว่านี่เป็นสถานการณ์อันตราย
และการแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงโซนี้นะคะก็มีความเป็นไปได้ว่า
นำไปสู่คลื่นลูกใหม่ของการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ทั่วประเทศค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเกาหลีใต้นะคะประเทศที่ถูกยกย่องว่ามีการจัดการโควิดยอดเยี่ยม
และประสบความสำเร็จมากประเทศหนึ่ง
ซึ่งจากบรรดาผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายที่ว่านี้นะคะ มีรายงานว่ามาจากโซล หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย
ส่วนอีก เก้าสิบสี่ รายมีการยืนยันมาแล้วค่ะว่ามาจากจังหวัดใกล้เคียงอย่างคยองกี
ส่วนสาเหตุนะคะก็มาจากการเข้าร่วมประท้วงต่อต้านรัฐบาลของนักเทศฝ่ายขวาของโบสถ์แห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งมารวมกันเป็นจำนวนมากเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีการยอมจำนวนของญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สอง
และเป็นการสิ้นสุดการปกครองอนานิคมนั่นเองนะคะ
ซึ่งณเวลานี้นะคะหากเกาหลีใต้ปราศจากการแกะรอยอย่างแข็งขัน
ก็อาจจะต้องเผชิญกับการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยติดเชื้ออย่างฉับพลันและต่อเนื่อง
เหมือนอย่างที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเจอ
แต่แน่นอนค่ะว่ารองอธิบดีศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคเกาหลีใต้คอนจุนอุกเนี่ยไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นค่ะ
ได้ออกมาประกาศให้ผู้เดินขบวนทั้งหมดนะคะเข้ารับการทดสอบกับหน่วยงานสาธารณสุขใกล้เคียงอย่างเร่งด่วน
ก่อนที่จะมีการแพร่กระจายไปมากกว่านี้ค่ะ
โดยจากการแกะรอยของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ
สามารถทำการทดสอบไปได้แล้ว สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ
ซึ่งกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะมีผลเป็นบวกค่ะ
เพียงเท่านั้นนะคะสองสัปดาห์ถัดจากนี้ไป
ทางกระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้เองเนี่ยก็ยังขอความร่วมมือผู้พำนักในกรุงโซล

นะคะก็อย่างเช่นไปทำงานซื้อของใช้และไปโรงพยาบาลค่ะ
อีกทั้งยังเข้มงวดมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม
รวมถึงมีการห้ามชุมนุมกลางแจ้งเกินห้าสิบคน
และชุมนุมในร่มก็ห้ามเกินหนึ่งร้อยคนค่ะ
ปัจจุบันนะคะเกาหลีใต้มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสม
รายและเสียชีวิตกว่า สามร้อย รายค่ะ
อีกหนึ่งประเทศที่น่าห่วงไม่แพ้กันนะคะก็คืออังกฤษ
แต่ความน่าห่วงของอังกฤษนะคะเป็นในแง่ของเศรษฐกิจค่ะ
ที่นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกนะคะประเมินว่า
เศรษฐกิจของอังกฤษจะไม่กลับไปสู่ระดับเดิม
และมีแนวโน้มว่าจะตกต่ำเป็นประวัติการ
ไปยาวอย่างน้อย สอง ปี หรือจนกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ส่วนที่มีการถามและตั้งข้อสงสัยกันนะคะว่า
ธนาคารกลางอังกฤษจะงัดอัตราดอกเบี้ยติดลบ
ส่วนที่มีการถามกันว่าธนาคารกลางอังกฤษ

ธนาคารกลางญี่ปุ่นเคยใช้หรือไม่
ดูแล้วนะคะก็มีโอกาสเบาบางมากค่ะ
ซึ่งค่าเฉลี่ยความน่าจะเป็นจากนักเศรษฐศาสตร์
มีแค่ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น

มีอัตราต่ำกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำค่ะ
อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างน้อยค่ะ

อังกฤษเองในช่วงแรกของการแพร่ระบาด
ก็รับมือได้อ่อนหัดพอสมควรค่ะ

ภาวะการตกงานในอังกฤษก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้ว

มีอัตราการว่างงานแบบฉับพลันถึง สามจุดเก้า
และมีการคาดการณ์ค่ะว่าในไตรมาสสี่อาจเห็นจุดสูงสุดที่ แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
แม้จะมีการเขียนมาตรการรักษาการจ้างงานออกมา

ก็คือกันยายนถึงพฤศจิกายนก็ตามเนี่ย
ก็อาจจะต้องพบกับบางสิ่งที่เลวร้ายที่สุดอยู่ดีค่ะ

ซึ่งจากรายงานของคณะกรรมการกาชาติระหว่างประเทศค่ะ
พบว่าในช่วงหกเดือนแรกของการแพร่ระบาดครั้งใหญ่นี้นะคะ
มีจำนวนเคสมากกว่า หกร้อย ราย
ที่มีการใช้ความรุนแรงการล่วงละเมิดทางเพศ

แต่ก็มีการเตือนออกมาอีกนะคะว่าตัวเลขจริงอาจสูงมากกว่านั้น
โดยมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
พบเป็นการทำร้ายทางร่างกาย
ส่วนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำร้ายทางวาจาหรือเป็นการคุกคาม
และอื่นเป็นเกิดจากความกลัวจากการถูกแบ่งแยกนั่นเองค่ะ
ต่อกันที่บทสรุปสุดท้ายนะคะกับความน่ากลัวของเศรษฐกิจยูโรโซนค่ะ
จากการสอบถามนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลก
แม้ว่าจะมีข่าวของวัคซีนออกมาเป็นระยะระยะนะคะ
แต่ก็ยังไม่มีอันไหนที่มีประสิทธิภาพและสามารถใช้จริงได้เลยสักอันค่ะ
ดังนั้นจับตาเลยว่าคลื่นลูกที่สองของการตกงานเนี่ยจะมาถึงในเวลาอันใกล้นี้
ก็คือสิ้นปีและลากไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ
ติดตามอัปเดตรอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ